สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ
วันนี้เราสาวไม่ต้องมากันหรอกไอ้พวกธโมน
ไปอะนะคะมันก็จะตีกันอยู่นั่นแหละรำคาญ
โอ๊ยมันคว่างของโคมโคมคว่างเลยชอบชอบ

มาข่าวหน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้อยากจะให้หลายคนได้ดูจริงค่ะ

มาหาเงินกันด้วยวิธีอย่างนี้ไหมนี่เลย
ก็มีการทำโปสเตอร์ล่าโจรลักรถค่ะ
ประกาศตั้งค่าหัวเอาไว้เลยนะคะ
บอกเลยว่าตั้งค่าหัวรางวัลนำจับเยอะมากทีเดียว
ทั้งหมดนะยอดนะพี่นะหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทเลยนะคะ
กองบัญชาการตำรวจนครบานทำโปสเตอร์ให้รางวัลนำจับ

ผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแถลงทำบันทึกข้อตกลงค่ะ
เปิดโครงการประกาศสืบจับตามปฏิทินหมายจับ
ก็เป็นศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์
กองบัญชาการตำรวจนครบานนะคะ
โดยสมาคมประกันวินาศภัยก็มอบเงินรางวัลนำจับ
อย่างที่บอกไปค่ะ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท
ให้แก่ประชาชนที่แจ้งเบาะแสการจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับ
คดีโจรกรรมรถยนต์นั่นเอง
ซึ่งพลตำรวจตีพานุรัติก็บอกว่าปฏิทินประกาศสืบจับผู้ต้องหาตามหมายจับ
มี หกสิบ รายด้วยกัน คัดจากจำนวน หกร้อย รายค่ะพี่
มีหกร้อยหมายจับแบ่งตามระดับความรุนแรงของการกระทำความผิดเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะคะ
กลุ่มที่หนึ่ง สิบหมายจับนะคะก็กลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเงินรางวัลรายละ ห้าหมื่น บาทค่ะ
สำหรับผู้กระทำความผิดนะอันนี้เป็นในรูปแบบลักษณะเป็นรูปแบบองค์กรแล้วก็ขบวนการมาเป็นแก๊ง
อันนี้ให้เบาะแสถูกต้องรองลงมาก็เป็นกลุ่มที่สองค่ะผู้กระทำความผิดที่มีอัตราโทษสูงและเป็นที่ต้องการตัว
เงินรางวัลก็รายละ สามหมื่น บาทค่ะ ยี่สิบ หมายจับด้วยกัน และกลุ่มที่สามผู้กระทำความผิดก่อเหตุซ้ำซากเลยทีเดียว
โดยมีการใช้องค์ความรู้เฉพาะด้านค่ะอันนี้เงินรางวัลรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สามสิบ หมายจับด้วยกัน
ก็อยากจะให้ประชาชนทุกคนนะคะตอนนี้ก็มีการติดไปทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเลย
ขอความร่วมมือจากประชาชนช่วยกันสอดส่องดูแลแล้วก็แจ้งเบาะแสเข้ามาได้นะคะ
หากพบเห็นสามารถแจ้งเบาะแสเข้ามาแล้วก็ขอรับเงินรางวัลได้ที่ศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์กองบัญชาการตำรวจนครบาล
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่แหละค่ะ
ถ้าไม่ดูตามป้ายนี่เข้าไปดูในเว็บไซต์ตำรวจ หนูว่าได้หมดเลยเช็คเลยค่ะ
พอเห็นหน้าค่าตากลุ่มนี้แจ้งเบาะแสเลย ทันที ดูง่ายๆเลยเหมือนไฟจราจรอะเนาะแต่ไม่ใช่แต่อันสุดท้ายไม่ใช่สีเขียวเท่านั้น
เป็นเหลืองอ่อน เหลืองอ่อนคือคือแบบว่าไปได้ เป็นน้อยหน่อยเป็นอันนี้ขโมยน้อย
สีแดงนี่คงจะขโมยหนัก แต่รายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะมาถ้าเกิดแจ้งเบาะแสได้อะ
เออมีความสามารถเฉพาะด้านด้วยดูสิ
ข้างบนคือห้าหมื่นนั่นคงเป็นตัวเด็ด ห้าหมื่นนี่คือเป็นขบวนการมาเป็นองค์กรมากันเป็นแก๊ง
ข้างบนคือแค่เดินผ่านประตูก็เปิดแล้ว อันนี้คือขโมยรถแล้ว

ต้องแจ้งแล้วจนจับได้หรือว่าอะไร

ฉันว่านะมันมันมันไป

คุณแม่ไม่ยอม

ระหว่างการเลิกลาของน้องขวัญแล้วก็ก๊อฟ

อย่างที่ทุกเราทุกคนได้รู้กัน

แต่ฉันว่าขี้หมดซ่วม
คือสาดกันแบบสุดฤทธสุดเด็ด
ดิฉันยังไม่เห็นช่วงขาลงของความรักคู่นี้เลยนะ

คือยังดูเป็นรักรักอยู่นะออกงานทำนู่นนี่นะ
หลังก็เงียบสองสามวันนี้อ้าวคือนี่เราอยู่ในวงการตลอดเวลา
เรายังไม่ทันเลย อยู่มันก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแปลกจริง
เมื่อก่อนนั้นรักกันหวานชื่นเลยนะอยู่อย่างแบบว่ามีความสุขมากเลย
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะไม่พากจากกันไงอะ Yes sir. เสียงสูงอีกแล้วคุณ แม่ ไม่โกรธ ไม่โกรธ ค่ะ
ไม่โกรธค่ะดื่มน้ำ เอางี้ดีกว่าไปถามความคืบหน้า
ซึ่งจริงน้องขวัญหรือว่าน้องก๊อฟเองเขาก็คงจะไม่ออกมาพูด
แต่ที่แน่สุด แม่แม่ออกมาพูดกันเองดีกว่า ความคืบหน้าเรื่องนี้
ผู้สื่อข่าวนะคะก็เลยสอบถามนางปรานีหรือว่าแม่แอ๊วนะฮะ
เป็น แม่แอ๊วเป็นแม่ของขวัญอุสามณีว่าสภาพจิตใจ ของลูกสาวอะ
คงจะถามกันว่าเป็นยังไงคะคุณแม่ ปกตินะคะขวัญก็เป็นคน
แต่จะแอบร้องไห้อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่านอนกันคนละห้องค่ะ

อย่างที่ขวัญพูดไปนะคะว่า
ขวัญทำไปก็เพื่อครอบครัว
จะเอาระเบิดมาเข้าบ้านทำไม

ไม่เอาระเบิดเข้าบ้านแล้วค่ะคุณแม่

ที่แม่ของก๊อฟเนี่ยบราฟมา
นะว่าแม่แอ๊วเนี่ยถือของปลอม
เช่นกระเป๋าปลอมหรืออะไรอย่างนี้

ก็คงจะผิดจริตมนุษย์

แต่แม่โตเป็นผู้ใหญ่คิดได้แล้วก็เลย

เพราะว่าเขาคงคิดน้อยหรือว่าคิดไม่ได้
คนพูดย่อมจะรู้ว่าเป็นคำพูดทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่ง
เชื่อว่าถ้าย้อนเหตุการณ์กลับไปเนี่ยนะคะ
เขาก็คงจะไม่พูดแบบนี้

ถามผู้ชายเรื่องซื้อบ้าน
แม่มันพูดอย่างนั้นไปได้ยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะ

อันนี้วงเล็บ วงเล็บ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว เรื่องเรื่อง
เงินเนี่ยแม่เคยถามผู้ชายเรื่องซื้อบ้านคือถามก๊อฟมานะเรื่องซื้อบ้าน
พอดีมีหมู่บ้านใกล้กันเนี่ยนะคะคุณเหมียว

แม่ก็บอกว่า สามสิบ ล้าน สามสิบ ล้านโอเคไหมแต่ก๊อฟตอบไงรู้ไหม แพงไป ตอบว่ายังไงคะ หนูหนูก็แพงไป
ถ้าเป็นหนูว่า เออก็เปลี่ยนใหม่ มีที่ดินอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี เป็นที่ดินที่ขายไม่กี่ล้านหรอกคุณเหมียวคะ เอาใหม่ อ่า เออเออเออ
ก็บอกว่าแพงไป

คนชวนก๊อฟซื้อ แหวนให้เป็นของขวัญให้กับขวัญ
ราคาเพียงแค่สามแสนนะคุณเหมียวฮะ
ก๊อฟก็บอกว่าแพงไป
เอ๊ะทำไมถึงพูดเรื่องนี้วะกูเริ่มงงนะ
แต่ที่แม่รู้มาเนี่ยนะคะคือก๊อฟเนี่ย

นะคะว่าส่วนประเด็นที่ว่าแม่เรียกสินสอดสูงลิฟต์

ล้านนะใช่ไหมที่พูดถึง ใช่ใช่ใช่

จริงไม่ได้เลี้ยงลูกไว้ขายนะ
ถ้าคิดจะขายลูกกินคงมีลูกเยอะแยะไปหมดแล้วล่ะ
เรื่องแต่งงานขวัญก็ต้องเป็นคนก็ตัดสินใจเอง

เมื่อถามว่าเป็นเพราะก๊อฟยังไม่อยากแต่งหรือเปล่า

ความจริงทั้งคู่เลิกกันมาตั้งหลายเดือนแล้วนะ

เออนั่นสิคุณแม่ ขอโทษขอโทษไม่น่าขัดเลยต่อค่ะ คุณแม่อ่านต่อ
ส่วนที่มีกระแสบอกว่าจริงเนี่ยแม่เนี่ยไม่ได้อยากที่จะให้ขวัญแต่งงาน
ถึงเรื่องสินสอดสูงริ้วถึงเจ็ดสิบแปดสิบล้านเนี่ย

ถ้าขวัญจะแต่งงานแม่ก็ไม่ห้าม
ใจจริงอยากจะให้ขวัญแต่งงานด้วยซ้ำนะ
ส่วนที่คนออกมาวิพากษ์วิจารณ์

เพราะว่าอยู่ตรงนี้บังคับความรู้สึกของใครไม่ได้
คนที่รู้จักกัน
แล้วก็เป็นแม่คนเนี่ย
จะเข้าใจหัวอกของแม่

ชาวอังกฤษเนี่ยที่ตกเป็นข่าวกับขวัญเนี่ย

ฝ่ายนั้นเนี่ยมีสาวคนสนิท

ใช่ไหมแม่แม่แอ๊วแม่แอ๊วตอบหน่อยสิ

พิมคือเลขาท่านหลอด

ทำไข่เจียวให้กินที่บ้านได้เลยนะ

มีท่าทางมาจีบขวัญไหมคะ
อืม

ก็จะคุยกันสถานะอื่น

อืมเข้าใจ

วันนี้คุณก๊อฟก็กลับมาจากเกาหลี

เต้นมาแล้วเรียบร้อย เห็นถ่ายกับนิชคุณอยู่เนอะ

คาดว่านักข่าวคงจะไป
รอรับกันที่สนามบินเลยทีเดียว

เดี๋ยวคืนนี้ก็คงไปตามก๊อฟคงต่ออีก

ทำเป็นแบบว่าให้ตัวเองดูแพงขึ้นดีกว่าไหม การที่จะทำให้ตัวเองดูแพงขึ้นเนี่ยอืม
ไม่ว่าเราจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่มันแย่มากหรือมันดีมากหรือมันดาวมาก
หรือมันแบบว่าไม่ไหวแล้วกับชีวิตเนี่ย ต้องสงบนิ่ง ความเรียบง่ายสงบเนี่ยอืม
เป็นของแพงที่สุด แล้วสติมันจะมา
ถูก ต้อง พอคุณลองนิ่งๆนะอย่างวันนี้ดิฉันเหมือนกันนะใช่ ถูกต้อง
นั่งรับประทานอาหารอยู่เนี่ยนะแล้วเสร็จแล้วมีคนมาคุยด้วยเรื่องธุรกิจเนี่ย
พอนิ่งปั๊บมันมีสติมันเกิดสัมปชัญญะขึ้นมาทันที
ก็บอกตายยังมีเหตุอีกตั้งสิบเหตุในหนึ่ง สอง
เรายังต้องแบบเผชิญกับมันอีกนะ
ก็เลยรีบหยิบโทรศัพท์มาบอกว่าฮัลโหล
มันยังมีอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้อีกนะคะ

ไม่งั้นถ้าไม่มีคือจะเกิดอะไรขึ้นจะยุ่งยากในอนาคต จะยุ่งยากในอนาคต
มากเลยดังนั้นดังนั้นเนี่ยเวลาเรามีเรื่องในลักษณะแบบนี้เราเงียบนิ่ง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
ตัวคือจงและวาวานะคะ
สร้างขึ้นมาเมื่อแปดแล้วก็หกสัปดาห์ก่อน
ตัวหนึ่งสร้างมาแปดอีกตัวหนึ่งสร้างมาหกก็ห่างกันคนละสองสัปดาห์เท่านั้น
ที่ห้องทดลองของสถาบันวิจัยแห่งหนึ่งที่เมืองซูโจว
มณฑลเจียงซูที่ประเทศจีน
ใช้เทคนิคเดียวเทคนิคเดียวกับที่สร้างดอลลี่แกะเลี้ยงลูกด้วยนมที่ที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวแรกของโลกเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะคะ เป็นเทคนิคเดียวกัน จากมหาวิทยาลัยสสสถาบันวิทยาศาสตร์และประสาทวิทยาของจีนค่ะ

ระบบย่อยอาหารและความผิดปกติทางภูมิคุ้มกัน

นักวิจัยจีนบอกว่าลิงทั้งสองตัวต้องได้รับอาหารผ่านทางขวดอยู่
ยังแบบว่า หากินเองหรือกินอาหารแข็งยังไม่ได้
ทำนองนั้นแล้วก็จะเติบโตตอนนี้เติบโตในอัตราปกติ
ไม่มีอะไรผิดปกติอยู่ โดยพวกเขาคิดว่าจะมีลิงแสมที่โคลนนิ่ง
ลืมตาดูโลกอีกหลายตัวในช่วงในช่วงหลายเดือนข้างหน้า
แสดงว่าเพาะอยู่นะคะคุณขาทั้งนี้ความเคลื่อนไหวล่าสุดของจีน
ทำให้นักวิจารณ์หลายคนออกมาแสดงความกังวลเรื่องจริยธรรม
เพราะเชื่อว่าจะทำให้โลกขยับเข้าใกล้การโคลนนิ่งมนุษย์มากยิ่งขึ้น
เอางี้นะดิฉันว่าเขา เขา โคลนกันอยู่แล้วแหละ โถ่ แต่ ศาสตราจารย์โรบินโลเวลแบช อะย้ายย้าย ไข่ แล้วเอาไข่ นี่ใส่เข้าไป เลย
ที่สถาบันฟรานซิสดริกในกรุงลอนดอนยืนยันว่า

เฮียฟราน ซิสบอกว่า เอ้ย เฮียโรบินบอกว่านั่นออกมา เป็นทำ น่ารักจังเลยอะ
ไม่ได้เป็นวิธีการที่ไม่มีประสิทธิภาพ
และมีกระบวนการที่เป็นอันตรายอย่างยิ่งแต่ไม่ได้ระบุว่าอันตรายอย่างไร
เขาบอกว่าอันนี้ยังห่างไกลกับการโคนิ่งมนุษย์มากเอาล่ะสินะฮะ
เกิดนักวิทยาศาสตร์สองประเทศก็ขัดแย้งกัน
แต่อีกท่านหนึ่งที่มหาลัยเคนอังกฤษเหมือนกัน
วิธีการนี้อาจจะเป็นประโยชน์
ต่อการทำเข้าใจทำความเข้าใจของโลกมนุษย์ของโรคอะโรคโรคภัยของมนุษย์เนี่ยนะคะ
แต่ว่าการที่จะกังวลในเรื่องศิลธรรมนั้นก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้

แต่ควรจะพิจารณาว่าการทดลองนี้ควรกระทำหรือไม่
ต้องพิจารณากันให้รอบด้าน
คือพอมันสร้างขึ้นมาแบบนี้เหมือนกับมันไม่ใช่มีพ่อแม่ไม่มีลูก

แล้วมันยังไม่พิสูจน์อย่างดอลลี่ยี่สิบปีนี้
ยังไม่พิสูจน์นะว่าจะมีอะไรหรือเปล่าจะเป็นโรคเลิกอะไรไหม

แต่จริงนะคนอายุยืนไปเดี๋ยวมันก็ล้นโลกนะพูดถึง
ใช่เพราะว่าตอนนี้เข้าสู่กลุ่ม

จะเอาอีกเหรอจะให้มีแบบเมียวสอง

มันดูน่ารักนะแต่บางทีก็ดูน่ากลัวเนอะ

ช่วงหน้ามีเรื่องเกี่ยวกับศิลธรรมจริยธรรมนะฮะ

ต้องเรียนรบกวนอีกสักครู่ค่ะอีกสักครู่ค่ะ

มีเรื่องเกี่ยวกับวงการกีฬามานำเสนอนะคะ
คือว่ามันเป็นเรื่องที่เราเคยได้ยินข่าวนี้กันมาแล้วล่ะ

หลังจากนั้นมีการฉลองชัยชนะอะไรก็ตามเนี่ย
จะมีการดื่มดิ้งเนี่ยเราก็เห็นว่าเป็นเรื่อง
ไม่ต้องไม่ต้องฉลองดื่มดิ้งก็มีนะคะคุณพี่

คือหนักเลยเราไปดูคลิปกัน

คือนี่คือสาวสองคนเนี่ยค่ะเขานัวเนีย
แล้วก็ใช้หน้าอกบี้หน้าบี้หลังชายหนุ่มคนนึง

พอเขาลงปุ๊บนะฮะในเพจขำสัตว

เอ่อ ลงปุ๊บแป๊บเดียวเลยเนี่ย

สองหนุ่มเอ้ยสองสาวที่กำลังนัวเนียหนุ่มเนี่ยนะ
ทั้งเอาบี้หน้าบี้หลังต่างนานาเนี่ยคือว่า
สภาพที่ให้ดูเนี่ยไม่ได้เป็นการหยอกล้อหรือว่า
คือรุนแรงมากอันนี้ในแง่ของการที่
ทำต่อหน้าคนมากมาย
ซึ่ง เขาเลยบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้หรือเปล่าที่หนุ่มเนี่ยถึงชอบบอกแฟนหรือคนรักหรือใคร
แต่ว่าขอไปเล่นกีฬา

คลิปดังกล่าวนะฮะหลังจากสองหมื่นแป๊บเดียวฟาดเข้าไปเจ็ดหมื่นเลย
ประกอบวิจารณ์เป็นวงกว้างว่าในระบุนะเขารวบรวมมาจะสรุปคล้ายกัน
ทำนองเดียวกันดังนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้
นับวันยิ่งเสื่อมซามลงไปทุกวันเพราะทำตัวกันแบบนี้

ด้วยการพูดหยาบคายจึงเกิดขึ้นมากมายเพราะการกระทำแบบนี้แหละ
ท้ายสุดก็ลงด้วยคำว่าล่วงละเมิดทางเพศ
แต่ที่น่าเศร้าคือเวลามันเกิดเรื่องเนี่ย

จะไปเกิดเรื่องกับคนอื่นวัยรุ่นนักเรียนหรือไม่ก็ผู้ที่รับเคราะห์
ที่เขาไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับคลิปที่ยั่วยุทางเพศแบบนี้
แล้วก็ไปโทษผู้ชายว่าไม่ควบคุมสติ
แต่ตัวเองเป็นฝ่ายปลุกตันหาปลุกความอยาก

คือตอนนี้โซเชียลเราเนี่ยควบคุมไม่ได้
มันเกิดขึ้นเปิดอะไรก็เจอ
แล้วคนก็อารมณ์แบบนี้มันกระตุ้นไง

มัน อันนี้ใช้คำว่า ตกต่ำนะ ที่พูดคำหนึ่ง

ว่ามันจะทำกันได้ถึงขนาดนี้นะ

คืออันนี้คือตั้งเปิดเผย เปิดเผย

เขาไปทำกันในที่รับตาเป็นแฟนกันว่าไป

ถ้าเราจะพูดถึงนะนี่พูดตรงนะ

โดยที่ไม่นึกถึงอะไรใดทั้งสิ้น

แล้วคนที่โดนกระทำคือผู้ชาย

มันก็คือโอเคก็สนุกกันไปในลักษณะแบบนั้น
คนที่อยู่รอบข้างก็ไม่ได้แบบว่า

ในสมัยนี้มันดูตกต่ำ

มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่ควรจะทำกันจนกระทั่งเป็นเรื่องธรรมดาแล้วทำกันได้

นี่นะไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะเพราะมันมีความรู้สึกสลดใจ
ยังไงไม่รู้กับสังคมที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้

เพราะว่าเป็นการสมยอมกัน

เจ้าของสถานที่ตัวตัวน้องผู้หญิงทั้ง
ไม่เข้าใจว่าผู้หญิงทำไมไม่มียาอัง

เธอเข้าใจคำนี้มันทำไมไม่มีเลยล่ะ
เป็นผู้หญิงต้องทำตัวให้ดูมีคุณค่านิดนึงนะคะ

เพราะอะไรแล้วพอทำตัวแบบนี้นะ

ตัวเองนะอยากที่จะมีครอบครัวที่ดีมี

สังคมที่ดีครอบครัวที่ดี

แล้วพ่อแม่ของผู้ชายเนี่ยเขาก็จะต้องแอนตี้

นี่คือสังคมไทยมันไม่ใช่ฝรั่งซึ่งต่างคน

ยังไงมันเป็นสังคมครอบครัวใหญ่เธอเข้าใจ

อย่ามาพูดนะว่าไม่ได้ฆ่าใครตายไม่เอานะ

ค่าศิลธรรมค่าสังคม คนไม่มีศิลธรรมเนี่ยนะ
มันฆ่าอยู่แล้วแหละจำเอาไว้นะ
ยิ่งไม่มีจริยธรรมโอ้โหแบบขอบอกเลยคู่กันไปเลย

อันนี้ก็เป็นเรื่องของอายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นนะคะ
ก็มีเศรษฐีนีวัย สามสิบแปด แต่งงานกับชายหนุ่มวัย ยี่สิบสาม เด็กกว่า สิบห้า ปีนะคะ
เรียกว่าแบบกรุบเลยอะ
อืมเว็บไซต์เซี่ยงไฮอีสนะคะ
ก็รายงานว่าบ่าวสาวข้าวใหม่ปลามันคู่หนึ่งค่ะ
ได้สร้างกระแสฮือฮาและเป็นที่พูดถึงอย่างมากเลย

เพราะว่าเจ้าสาวมีอายุมากกว่าเจ้าบ่าวถึงสิบห้าปี
และถึงแม้ว่าครอบครัวจะกีดกันอย่างมากในตอนแรกนะคะ
แต่ว่าด้วยรักแท้ที่พวกเขามีให้กัน
ก็ไม่มีอะไรขวางกั้นพวกเขาได้ด้วยนะคะ
โดยรายงานก็ระบุว่าเจ้าสาวใหม่ป้ายแดงคนนี้เนี่ย

แล้วก็มีลูกชาย๑คนอายุสิบสี่ปี
เมื่อเธอพบรักกับแฟนนุ่มอายุน้อยกว่า
เธอก็อยู่กับเขาฉันคู่รัก

ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจแต่งงานกันในทันที

แน่นอนว่า มีบุญนะมึง
เขาก็ยังได้แต่งงานรอบสองคุณแม่
ฉันมองอย่างนี้แล้วฉันอยากทุบหน้าตัวเองทิ้งเลย
แล้วฉันจะกลับไปกินแบบว่าให้แบบว่า
ไม่แบบมีการไดเอทใดทั้งสิ้นจะกินกิน กิน กินแป้งน้ำตาลอะไร กินกันแล้ว ก็ทุบหน้าตัวเองทุบ ทุบ คุณ แม่คุณคุณ แม่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นคุณแม่ค่ะนอกจากการที่เป็นแบบ นี้ได้ มันต้องมีอย่างอื่น แป้งน้ำตาลแป้ง น้ำตาล จะไปทำทำไม กูจะไปทำ ทำไม

ต้องมีค่ะ ที่ดิน ไอ้เรื่องนั้นหญิงรวย ไอ้เรื่องนั้นไม่ต้องพูดถึงมันทัดเทียมกันได้อยู่แล้ว แต่ อ๋อไม่ต้องพูดถึง ค่ะคุณ แม่คุณแม่ก็ ไม่แต่ต้องบอกว่าครอบครัวเจ้าบ่าว ทุบ
เขาไม่ปลื้มลูกสะพ้ายที่อายุมากกว่าถึงสิบห้าปี
ด้วยความที่เจ้าสาวเป็นเศรษฐีนีที่ล่ำซำมากทีเดียวค่ะ
เธอมีที่ดินมีอสังหาริมทรัพย์และเงินอีกมหาศาล
ล้านบาทให้กับครอบครัวเจ้าบ่าว

พร้อมกับยกอสังหาริมทรัพย์อีกหนึ่งแปลง
แล้วก็รถยนต์เฟอรารี่ให้อีกหนึ่งคัน

ตากล้องร้องหูดังรอดมาจากกล้อง

ไหมคะเอาไหมคะถ้าอย่างนี้ก็ต้องคิดอีกทีนึง

สินสอดแล้วก็มูลค่ากว่า ห้า ล้านหยวนหรือ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด ล้านบาท
เห็นไหมเมื่อเห็นค่าสินสอดแบบนี้ขึ้นมา
แล้วก็ของมั่นต่างท่าทีของครอบครัวก็เลย

นี่มันแบบว่าพวกแบบว่าพวกในทุนสามาน โบ

นี่คือการตกอยู่ในเรื่องของ
แบบว่าทรัพย์สินเงินทองเป็นแบบว่าสารนะ
ใช่ก็ช่วงนี้เป็นมีราคาแบบนี้นี่ไง โอ้โห นี่มึงเห็นหน้าเงินแม่งทั้งตระกูลเงี้ย คือทองนะ

ผู้หญิงผู้หญิงอ๋อรวยอย่างนี้ซื้อได้ซื้ออีกห้าร้อยคนเลยสิ
นี่เอาแล้วไง ห้าเล่มห้าเล่ม

กลับมาสู่สุขภาพ

เป็นความน่าตื่นเต้นมากข่าวแบบนี้ฉันชอบชอบมากเลยทีเดียว
เป็นเรื่องราวดีของวงการวิทยาศาสตร์และก็การแพทย์นะคะ
กับทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกิน
ในเมืองบอลจิมอร์รัฐแมรี่แลนด์ประเทศสหรัฐอเมริกา
เผยถึงความสำเร็จในการตรวจหาโรคมะเร็งเริ่มแรกที่พบบ่อย
มีทั้งหมดด้วยกันแปดชนิดจากการตรวจเลือดเพียงแค่ครั้งเดียว
ซึ่งนักวิจัยบางคนถึงกับเปรียบว่าเป็นการค้นพบจอกศักดิ์สิทธิ์
เพราะว่าที่การตรวจเลือดสามารถที่จะวินิจฉัยโรคมะเร็ง
โดยที่ไม่ได้ใช้วิธีการอื่นเลย
เช่นการสแกนหรือการส่องกล้องการคัดกรองมะเร็งลำไส้อะไรอย่างนี้

จำนวน หนึ่งพัน กับ ห้า คนก็ที่เป็นมะเร็งอยู่
อย่างเช่นที่เต้านมลำไส้ใหญ่ปอดรังไข่ตับตับอ่อน
กระเพาะอาหารหลอดอาหารในระยะที่เชื้อยังไม่แพร่กระจาย
ไปยังเนื้อเยื่ออื่นพวกเขาตรวจพบการกลายพันธุ์ของยีนสิบหกตัว
ที่เป็นสาเหตุการเกิดมะเร็งแล้วก็โปรตีนอีกแปดชนิด
ที่เพิ่มขึ้นเมื่อมะเร็งปรากฏนะ
กลายพันธุ์ของเหล่านี้จะเข้ามาสู่กระแสเลือด
โดยรวมแล้วการทดสอบครั้งนี้พบมะเร็งถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ
คือมันตรวจได้ มันใช้เลือด มากนะ ใช้เลือดใช้เลือดเอาเลือด

ค้นคิดวิธีการตรวจเลือดหาเชื้อมะเร็งดังกล่าวนี้
นักวิจัยเชื่อว่ามีผลกระทบมหาศาล
อัตราการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง
จะน้อยลงไหมจะน้อยลงและอาจจะนำไปสู่เป้าหมาย
ยิ่งใหญ่ที่สุดของการรักษาโรค
ทดสอบกับคนที่ไม่ได้รับการวินิจฉัย

แสดงว่าคนพบได้ก่อนตรวจสอบได้ก่อน
ทั้งนี้มีการเปิดเผยว่าค่าใช้จ่ายในการตรวจเลือด
จะตกราวหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทดิฉันว่าคุ้ม

ใช่นี่ยังกระจายไปตามเนื้อเยื่อต่าง

จ่ายไม่เยอะนะได้แค่เป็นแสนหลักหมื่นนะ อ่าต่อไปต่อไปมา ผู้มีอุปการะ หมื่นกว่าบาท โอเค เป็นข่าวดีข่าวดี

สวัสดีค่ะ มาดูข่าวดีค่ะสำหรับเด็กๆนะคะมีอะไรกันบ้างคะรถเมย์
พัฒนาทักษะด้านกีฬาอย่างเช่นฟุตบอลตั้งแต่เริ่มต้นจนสามารถก้าวสู่การเล่นฟุตบอลอาชีพในระดับสากลกันเลยทีเดียว
ภายใต้โครงการล้านลูกล้านพลัง สร้างฝันเด็กไทยให้กับเด็กและเยาวชนไทยเพื่อพัฒนาทักษะด้านกีฬาฟุตบอล
และเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยสานฝันเยาวชนไทยให้มีโอกาสก้าวสู่การเป็นนักกีฬามืออาชีพระดับโลกนู่นเลย
และเมื่อวันเด็กแห่งชาติที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเมื่อวันเสาร์สิบสาม สิบสาม มกราคมเนี่ยค่ะ
จำนวน ห้าหมื่น ลูก ให้กับเด็กและเยาวชนไทยเพื่อไปพัฒนาทักษะด้านกีฬาฟุตบอลอย่างต่อเนื่องทุกที่ทุกเวลา
โดยมอบลูกฟุตบอลใน ห้า จุดทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดค่ะ
ก็มีในกรุงเทพก็ตรงกระทรวงศึกษาธิการ
แล้วก็ตรงบริเวณฝูงบิน หกศูนย์หนึ่ง กองบิน หก ฐานทัพอากาศตรงดอนเมือง
แล้วก็ในต่างจังหวัดเนี่ยนะคะก็มีค่ะก็คือบริเวณท่าเรือจุกเสม็ดนะฮะ
ก็คือเรือหลวงจักรีนรเบศแล้วก็ยังมีตรงกองบินสี่สิบเอ็ดจังหวัดเชียงใหม่
สนามบินเลย ใช่แล้วก็ศาลากลางภูเก็ตนะคะจังหวัดจังหวัดภูเก็ตค่ะ
แล้วก็เทศบาลวิชิตบริเวณสวนศรีภูวนาถ
ว่าก็ดีใจกับน้องทุกคนด้วยนะคะที่ได้รับลูกบอลกันไป
ยังไงก็เอาไปฝึกให้เก่งเลยนะคะเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยได้เป็นนักกีฬาทีมชาติ

พวกเราก็คอยเชียร์แล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องทุกคนด้วยนะคะ
ตอนพี่ตูนวิ่งไงตลอดทางเลย
เอาไปให้ที่โรงเรียนเลย ส่งกำลังใจกันไปนะคะช่วงหน้าค่ะ ก็เป็นคู่รักหมากคิมนิดนึง มีอะไรอีกอะ
เพราะว่าเพิ่งผ่านวันเกิดของสาวคิมมาอีกอันหนึ่งก็
อนันดาทำศัลยกรรมจริงเหรอ อ่าเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวหน้า เขางี้ตั้งนานแล้วนะไม่รู้เลย อะไม่ ไม่เห็น พี่อนัน ดานานแล้วอะ ทำเห รอทำตรงไหนอะ
เดี๋ยวเราต้องมาคุยหากันนะฮะ ช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
อ้าวค่ะกลับมาข่าวใส่ไข่ ต่อ ไหนล่ะ ไหนล่ะไหนล่ะไหนล่ะ
ก็ตอนนี้ป๊อกแบบ

มากับคิมเขาก็ไปเหมือนก็จะไปแบบว่า
ทดลองฮันนีมูน ที่ไหน

เขาไปฮานีมูลแล้วตัวเองไปเที่ยวด้วย

มาโพสต์ฮานิมูลปะล่ะไลน์นะเธอไม่เค็ม
ก็ไปเที่ยวเฉยมองอย่างนี้
มาก็บอกไปเที่ยวเฉยผมก็จำไม่ได้แล้วล่ะครับว่าไปเที่ยวกับเขาได้ยังไง
อ้าวอะไรวะทำไมอัลไซเมอร์ขนาดนี้
แต่ว่าก็สนุกดีไม่ค่อยที่จะมีความหวานอะไรหรอก

สำหรับมากกี้กับป๊อกเนี่ยคู่นี้น่ารักอะ
เขาก็เข้ากันได้ดีแน่นอนสิ
กันเนี่ยคิมกับกี้อะใช่
ก็ถามกันด้วยว่าความรู้สึกพี่ป๊อกกับมากกี้ด้วยว่าเป็นยังไง
เขาก็บอกว่าก็เหมือนเดิมถามว่าอิจฉาเขาไหม
เขาก็แต่งงานกันแล้วเวลาอยู่ด้วยกันก็น่ารักดี

เออน่ารักไป
เขาจะไว้ผมทรงนี้อีกนานเขาว่า เขาชอบใช่ไหมสบาย

ก็บอกว่าก็เป็นเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเราสองคนเนี่ย

อันที่สองก็เห็นว่าเป็นเพลงของพี่มัดหมี่

มันไม่อาถรรพ์หรอกมันจะ ว่าเหรอโอ้ เล่นเอง ไม่ส่วนมากดาราที่เคยเล่นด้วยกันค่อยจะค่อนข้างเลิกกันไงคะ จริงเหรอ ใครมั่ง ไปหามามีโอ้หลายคู่ หลายคู่ คือกำลังสวีทหวานเล่นกันอยู่ดีพอพออีกแป๊บนึงก็เลิกกันอะ เหรอ อันนั้นไม่ต้องเล่นก็เลิกได้ ถ้าไม่ เออนั่นน่ะสิ จริงไม่ เอา ไม่เอาไม่ เอา เออใช่ไม่จำเป็นอะไร นี่ มันนี่ นี่มันเชื่อ เชื่ออะไรกัน
เพอเจอร์แล้วอะน่ารำคาญ ข่าวของคุณอนันดาบ้างค่ะก็จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวว่า
พระเอกหนุ่มเขาไม่ได้ไปซ้อมเต้นที่นู่นสิคะคุณแม่
หนุ่มอนันดาเอเวอรี่แฮมนะคะก็เตรียมเข้ารับการผ่าตัดหัวเข่าและเท้าขวา
เนื่องจากว่ากระดูกเขาแตกล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้หนุ่มอนันดาก็ได้เผยถึงเรื่องนี้ว่า
เขาเคยเกิดอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์คว่ำเมื่อประมาณแปดปีที่แล้วที่เชียงใหม่
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยก็ต้องทำศัลยกรรมใบหน้าเย็บเป็นร้อยเข็มค่ะ
เนื่องจากว่าจมูกหักปากฉีกต้องผ่าตัดท้องแขนข้างซ้าย
เพื่อเอาเนื้อที่ก้นเนี่ยมาแปะด้วยนะคะ ซึ่งผลจากอุบัติเหตุครั้งนั้น
นี่ก็คือกระดูกเท้าขวาแตกละเอียดเวลาเดินเนี่ยก็ต้องลงน้ำหนักที่เท้าซ้าย
อกจากนี้กระดูกสันหลังเคลื่อนจนรู้สึกเจ็บแล้วก็ต้องการทำกายภาพบำบัดอยู่ตลอดนะคะ
ซึ่งพอไปทำกายภาพเลยรู้ว่ากระดูกสะโพกเขาไม่เท่ากัน
หากทำกายภาพแล้วไม่ดีขึ้นอาจจะต้องเตรียมผ่าตัดในสิ้นปีนี้นั่นเอง
แต่ก็เขาก็ยังไม่เห็นกับการขี่มอเตอร์ไซค์นะคะยังอยากขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนเดิม
หลังจากศึกออกมาแล้วหลายคนก็ลุ้นว่าไปบวชแล้วพร้อมจะเบียดเลยหรือไม่ แดนก็บอกว่า
ทั้งที่จริงนะคะก็ไม่ได้กดดันอะไรแหมถามเมื่อ
ผมวางแผนเรื่องแต่งไหมก็เคยมองว่าช่วงเวลาถ้ามันเหมาะสมมันเหมาะควรก็ว่าจะเป็นช่วงไหนดี
มีอยู่ในหัวของลูกผู้ชายคนหนึ่งที่ควรจะรับผิดชอบอะไรบางอย่าง แต่พยายามทำในสิ่งที่มัน อืม

กังวลเรื่องสินสอดไหมตอนนี้ประเด็นเรื่องสินสอดนะคะก็กำลังสะพัดอยู่ในวงการเรานะ

ตอนนี้ผมกำลังสร้างความมั่นคงเป็นหลักเลย
เพราะว่าเราไม่อยากให้วันหนึ่งต้องแต่งงานไปแล้วมีปัญหาเรื่องเงินนะ
การไม่มีเงินสุดท้ายมันก็เป็นปัญหาทะเลาะกันอีกนะคะ
นี่ก็เตรียมพร้อมดีถามว่าแล้วน้องเราพร้อมไหมก็พร้อมนะ
แต่ว่าเราต้องรอทุกอย่างพร้อมด้วยเหมือนกัน
ช่วงหน้าไปดูความน่ารักของอลินอลัน

อ้าวเหรอคะ
พูดว่าเขากินเด็กอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็ไปกิ๊กกับเด็กใหม่รุ่นใหม่ที่ที่สังกัดช่องสามเนี่ยนะฮะ
ก็เขาบอกว่าถูกจับตามองว่าน้องคนนี้จะเป็นเด็กใหม่ที่เข้ามาดามหัวใจของเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณหรือไม่

ล่าสุดนะคะนักข่าวก็ไปถามเลยเพราะมีข่าวแพร่ออกมาว่า
มีคนบอกว่าน้องคือหนุ่มสนิทคนใหม่ของเจนี่เหรอ
น้องจีก็บอกว่าไม่ได้สนิทนะครับรู้จักฐานะพี่น้องครับ
รู้จักที่กองละครครับไม่ได้สนิทนะ
สนิทกันขนาดไหนถึงขั้นคุยส่วนตัวกันไหมหมายถึง
ก็เขาบอกไม่ได้สนิทเนี่ยก็ไม่ขนาดนั้นครับ
พี่ก็เป็นพี่ที่เคารพในวงการน้องจีนางก็แบบว่าตั้งกาดแล้วนะคะ
ได้คุยเรื่องข่าวนี้กับพี่เจนี่ยังยังเลยครับ
แล้วถูกจับตามองในกลัวไหมไม่ได้คิดถึงตรงนี้เลยครับ
มีคนโทรไปปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องข่าวนี้ไหมไม่ได้ปรึกษาอะไรครับ
เพราะว่าไม่รู้จะปรึกษาเรื่องอะไรไม่มีประเด็นอะไรให้ปรึกษาครับ
แจ๋วว่ะ เคยมีออกไปไหนกับเจนี่นอก
ป่ะฉันต้องไปเรียนการถามจากนักข่าวคนนี้ฉันชอบมาก
ต้อนซ้ายไม่ได้ต้อนขวากลับมาต้อนหน้าแล้วนะฮะ
ไม่มีครับมีแต่แนะนำร้านอาหารขนมคลีน
บังเอิญเจอกันก็ทักทายปกติ นักข่าวต่อนะ
แต่มีคนเห็นเราไปกับเจนนี่สองคนแน่ๆแยกกันไปครับ
ไม่รู้ว่ามีประเด็นอะไรออกมาผมไม่ทราบรายละเอียดเลย
แต่จะเป็นจังหวะเหมาะหรือความบังเอิญประกอบกันที่ทำให้รูปมันออกมาแบบนั้น
นักข่าวนักข่าวต้อนกลับมาข้างหลังพยายามมาก
มากับใครครับ จบปึ้ง จบ น้องเขาก็รู้จักเขาก็ตอบจริงๆไง เอ้ยแต่พี่อันนี้คือคือในแง่ของนักข่าวใช่ไหม
เขาก็ไม่ได้ บุกบั่นไงก็คือแบบถามซ้ายถามขวาถามอย่างนี้ถามรอบมาก
อันนี้เป็นคำถามที่รอบด้านมากนะ
เด็กคนนี้ก็ตอบตรง เขาก็ตอบคือเขาก็พูดจากจริงๆอะ ประมาณว่าเราจะฟังออกนะว่าว่าใครจะตอบกบเกลือหรือว่าอะไรแบบนี้
เป็นเป็นข่าวที่หน้ากระดาษสั้นมากจากการคำถามขนาดนั้นเมื่อกี้คุณผู้ชมแค่เนี้ย เพราะว่าน้องเขาตอบสั้นๆ เพราะว่ามันไม่มีอะไรก็ ไม่รู้จะพูดอะไร ใช่ใช่ใช่ตอบตรงประเด็นเป๊ะทุกคำด้วยน้องเอ๋ย แค่เนี้ย แล้วตรงประเด็นต้องใช้คำว่าจบปึ้ง เออเห็นไหมพอเวลามันมันมันมันจริงใจอะมันเป็นอย่างเงี้ย ถูกป่ะเนี่ยนี่คือ การจริงใจเออเป็นอย่างนี้นี่ เออ มันก็ดูรู้
ใช่ใช่ แล้วก็ มี ได้เลิกได้ยามนะคะย้ายไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ย้ายเพราะอยู่ใกล้โรงเรียนที่สองคนนี้จะเข้าไป ใช่ใช่
ทำความสะอาดบ้านหลังนี้อย่างขยันขันแข็งกันเลยทีเดียว

ลาเลยแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมพรุ่งนี้งด

ข่าวใส่ไข่ในสัปดาห์หน้านะคะเอาไปดูอลินอลันกันค่ะ สวัสดี
อ่าปล่อยปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อย
อะไรนะ เอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย บาย หนูกินน้อย หนูกินน่าสงสารจังเลย
โปรดติดตามตอนต่อไป